ส่วนคดีที่ผู้มนุยการโรงเรียนวัย ห้าสิบเอ็ด ปีที่นครราชสีมาไปมีสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับ

โดยถูกแจ้งสองข้อหาด้วยกัน

ซึ่งเจ้าตัวนั้นปฏิเสธข้อกล่าวหาทุกข้อครับ
ผออยากจะชี้แจงอะไรไหมคะในส่วนนี้

โอเคนะครับขอขอเวลาทำงานที่หนึ่งนะครับ

จากนายณฐาพบบุญทองโท
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าตองท่าเนินสามัคคี
หลังมีผู้ปกครองนักเรียนและคณะกรรมการสถานศึกษา
ร้องเรียนว่าผอ.มีพฤติกรรมเชิงชู้สาว

โดยผอเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหา
คดีพรากผู้เยาว์และอนาจารย์เด็กหญิง

ภายหลังการสอบปากคำนานกว่าสองชั่วโมง
พอให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา

ยังไม่มีอะไรจะพูดตอนนี้
ครับมีอะไรจะ มีอะไรชี้แจงนิดนึงไหมครับถึงในเรื่องนี้ ไม่สบายครับ ยังยังยังยังไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร พอดีไม่สบายครับเดี๋ยวจะไปทำงานด้วยขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่านไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอันนี้อันนี้ช่วยชี้แจงถึงในเรื่องเรื่องดังกล่าวนะครับว่าเป็นผู้กระทำจริงหรือเปล่าครับ ตามที่ได้ยังยังยังครับยัง ยังครับยัง

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบัวใหญ่
ระบุว่าก่อนหน้านี้ได้สอบปากคำ

แต่ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียด
ยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย

เพื่อส่งสำนวนให้อายการพิจารณาต่อไป
กลับบ้านนะครับ แล้วแล้วส่วนอื่น แล้วก็มีการนัดหมายกันนะครับ ให้มาพบวันไหนนะครับ ก็ดำเนินการเรียบร้อย

นาคมนี้ ส่วนเด็กหญิงชั้นม สอง
เพื่อเยียวยาสภาพจิตใจ เนื่องจากพบว่าเด็กมีความเครียด
นอกจากนี้การตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงผู้อำนวยการโรงเรียน
กำหนดกรอบระยะเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน
หากพบว่าผิดวินัยร้ายแรงจะมีโทษไล่ออกหรือให้ออกจากราชการ
โดยขณะนี้นายณฐาภพยังต้องมาปฏิบัติหน้าที่ราชการตามเดิม
จนกว่าคณะกรรมการศึกษาจังหวัดนครราชสีมา จะมีคำสั่งพักราชการตลอดการสอบสวน